ไปดูเรื่องของกิจกรรมนะครับ ที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็พูดถึงนะครับความร่วมมือครั้งใหญ่ของวงการมอเตอร์สปอร์ตกับการที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยและก็หน่วยงานภาครัฐเอกชน ภายใต้ชื่อกิจกรรมนะครับ
รวมถึงนะครับมีการเพิ่มห้องน้ำเพิ่มจุดจอดรถจุดบริการอาหารทั่วบริเวณลานกิจกรรมแล้วก็รอบไซส์สแตนเพื่อรองรับผู้ชมทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติให้ทั่วถึงที่สุดครับ